ไปดูเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวที่มันมหัศจรรย์
น้ำตกไปแล้วมันก็ชื่นใจ แต่ช่วงนี้มันหน้าหนาวอยากไปน้ำตกแล้วมันเย็นๆไหม ใช่ค่ะเย็นฉ่ำไง
มันก็หนาวไปใหญ่สิคุณ ใช่ไหมแต่ไปน้ำตกที่นี่คุณจะเจอกับน้ำตกที่มาเป็นสายน้ำอุ่น

เฮ้ยยังก็มีเครื่องทำน้ำร้อนเอ้าไม่เชื่อพาไปเลยฮะ
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา

สภาพอากาศก็อย่างที่เป็นในตอนนี้นะครับหนาวแล้วก็พยาวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าไปเที่ยวนะ

อ่าหน้าหนาวแบบนี้ลองไปเที่ยวพะเยา แล้วที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นครับ น้ำตกภูซางถือว่าเป็นน้ำตกที่น่าอัศจรรย์ใจ
เพราะว่าน้ำตกที่นี่มีอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส เท่าไหร่
เฮ้ย มันเข้าขั้นอุ่นเลยนะนั่นน่ะ
มันเหมาะอะลงไปแล้วแบบเฮ้ยเย็นแบบว่าอุ่นๆสบาย เจอเย็นๆข้างนอกอากาศแล้วก็ลงไปแช่แช่
เพราะว่ารอบน้ำตกเนี่ยก็รายล้อมไปด้วยป่าไม้ธรรมชาตินานาพันธุ์ก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
เหมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเลยแล้วไปน้ำตกคุณต้องมีอะไร
ลาบก้อยส้มตำ จะได้ครบ ข้าวเหนียวด้วยเอามา
นั่นแหละ อิ่มพุงอิ่มใจกลับบ้านไปได้อย่างสบายจิต
สบายใจกับหน้าหนาวแบบนี้ลองไปเที่ยวที่พยาวดูนะครับ
ก็สำหรับใครคนไหนนะครับอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวธรรมชาติ
พร้อมกับแช่น้ำคลายหนาวแบบนี้ก็ไปได้ที่อุทยานแห่งชาติภูซาง
อำเภอภูซางจังหวัดพยาว โอ้เยี่ยมไปเลยนะคุณค่ะ
แต่ละมุมของที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็สวยงามถ่ายรูปกับมุมน้ำตกให้ข้างหลังเป็นน้ำตกก็ได้
หรือจะถ่ายกับป่าเขาลำเนาภัยก็สวย
เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วบรรยากาศดีมาก